คุณผู้ชมฮะถึงเวลาที่ไทยรัฐจะช่วยคุณผู้ชมแล้วนะฮะ
ใครที่มีเรื่องร้องเรียนบอกต่อกันมาหน่อยนะครับ
เพราะวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องถนน
คือช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมถนนมันก็พังเสียหาย
จนถนนเส้นนี้เขาบอกโอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อ
กลัวเหลือเกินรถจักรยานยนต์มาตก
อาจจะตายได้ เคยมีรถใหญ่มานะฮะมาตกหลุมล้อหลุดเลยใช่
คุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ในไทยรัฐช่วยด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ถนนไม่ใช่ดาวอังคารนะครับ
สถานที่จริงที่ผู้ร้องเรียนร้องเรียนมาให้ไทยรัฐนะครับ
เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์รูปถนนแล้วก็โพสต์ผู้บาดเจ็บด้วยนะคุณนะ

นี่ดูคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายไปชี้จุดเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะให้เห็นนะฮะว่ามีผู้บาดเจ็บด้วย
ถนนเส้นนี้คือถนนสามแยกวิเชียนบุรีหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสองนะครับ
เป็นถนนสายหลักนะคุณนะ เป็นถนนที่ผู้ใช้สัญจรเนี่ย ค่ะ
เดินทางเข้าตัวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์มันเต็มไปด้วยหลุมเต็มไปด้วยบ่อแบบนี้นะครับ
มีการระบุข้อความออกมาบอกว่าถนนเส้นนี้จะต้องให้มีคนเจ็บอีกแค่ไหน
ถึงจะปรับปรุงจะต้องให้สังเวยชีวิตกันก่อนหรือครับ
ถึงจะปรับปรุงกันนี่ไม่ใช่คนแรก
นี่คุณดูสิ ผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บฮะ ใบหน้าเป็นไปด้วยแผล
เนื้อตัวเป็นไปด้วยแผลเนี่ยคุณ เต็มไปหมดเลยแบบนี้ ค่ะ
ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
คนโพสต์บอกไม่ใช่คนแรกนะที่บาดเจ็บแต่ขอให้เป็นคนสุดท้ายของถนนเส้นนี้ได้ไหมครับ
ทีนี้พอโพสต์ลงในกลุ่มวิเชียนบุรีบ้านเฮา
เพื่อร้องขอให้หน่วยงานเข้ามาดำเนินการแก้ไข
กดไลค์กดแชร์แสงความคิดเห็นเยอะเลย

เขาบอกว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะฮะ
แล้วก็บางคันบางรถเนี่ยนะฮะ

บางคนขับรถมาเส้นนี้โอ้โหรถพังเสียหายเหมือนกัน
แล้วบางคนก็บอกร้องสื่อเลยครับจะได้ดังนะฮะ

ก็คือผู้บาดเจ็บที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
นางสาวจริยากลั่นกรองนะฮะซึ่งเป็นคนอำเภอวิเชียรบุรี
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงค่ำของวันพระสบดีที่ผ่านมา
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปเอาโทรศัพท์มือถือที่บ้านเพื่อน
ระหว่างทางมีสุนัขวิ่งตัดหน้ามาแล้วรอบหนึ่ง

หักหลบทันครับแต่หลบไปทางไหนล่ะคุณ
ไปทางไหนก็ไม่พ้นหลุมหลุมเต็มถนนไปหมด
รถจักรยานยนต์เลยตกหลุมอย่างจังเลยนะฮะ
ทำให้บาดเจ็บหน้าเนี่ยคุณ
ถูกับถนนถูกับถนนนะฮะ
ใบหน้าฝั่งซ้ายนะฮะและกรามหักสองข้างเลย
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิเชียนบุรี
รอการผ่าตัดอยู่แล้วก็มีแผลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เต็มหน้าเต็มตัวเต็มแขนขาเลยนะฮะ
วันต่อมาทางครอบครัวและคุณยายมาทำพิธีเรียกขวัญให้คุณ

ต้องเอาดอกไม้สีขาวเอาเทียนเอาข้าวเอาผลไม้
ใส่ผ้าขาวม้ามาและนำผ้าขาวม้าไปซ้อนขวัญ

แล้วก็มาผูกแขนให้ที่โรงพยาบาล
เพื่อให้อาการบาดเจ็บนั้นดีขึ้นหรือหายไว
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับแม่ค้าร้านหนึ่ง
ซึ่งร้านอยู่ใกล้ถนนเลยนะอยู่ริมถนนเลย
แม่ค้าก็คือคุณนันทพัฒน์จันขาว
แม่ค้าบอกว่าจุดนี้อุบัติเหตุเกิดบ่อยมาก
แล้วพวกฉันอยู่ในร้านพวกฉันก็กลัว

บางทีถ้ารถมันเสียหลักหักหลบหลุมอะไร
พุ่งเข้ามาในร้านจะมีคนเจ็บคนตายเอา
ที่ผ่านมานะมีรถใหญ่คุณรถใหญ่ตกหลุม

และกลางคืนก็ไม่มีไฟส่องสว่างด้วยคุณ
ถนนเส้นนี้มืดมากหลุมก็เยอะ
หน่วยงานจ๋าช่วยมาแก้ไขหน่อยนะฮะ
กัน ล้มบ่อยไหมก็ล้มนะพี่

คนก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล

ล้อหลุดเนอะล้อวิ่งออกเลย
ใช่ค่ะพี่มันมันตกหลุมแรงแล้วก็มันคงกระแทก
ล้อวิ่งออกมาถึงหน้าบ้านนี่
อะไรเอ่ยทั้งเยอะทั้งใหญ่ไฟก็ไม่มี
ทีนี้เมื่อเช้าทีมข่าวของเราติดต่อสอบถาม
ไปทางผู้มนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่สองนะฮะบึงสามพัน
นี่ทีมข่าวเราไปถึงสำนักงานเลยนะ
คุยกับพอชาญวิทย์จันทัพนะฮะผอ.
เปิดเผยแบบนี้บอกว่าช่วงปลายเดือนกันยายน
มันน้ำท่วมหนักเป็นบริเวณกว้างถนนเส้นนี้นะครับ
จึงทำให้ถนนเส้นนี้บ้านสามแยกวิเชียนบุรีเนี่ย
ชำรุดพังเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นระยะทางกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร
รวมแล้วสิบสองหลุมไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
ตอนนี้ได้งบซ่อมใหญ่มาแล้วเป็นงบปีหกห้านะฮะ
ก็เป็นสิบสิบล้านเหมือนกันก็ต้องเอามาจัดสรรกันนะครับ
เพราะงบซ่อมใหญ่จะมาทำอะไรบ้างคุณ
อุดหลุมเนี่ยเอางบเล็กก่อน อุดหลุมเหล่านี้ชั่วคราวเนี่ยเอางบเล็กก่อน ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะทำแบบเต็มรูปแบบเลยต้องทำถนนให้ดีนะครับ
และอย่างจะต้องทำรางระบายน้ำด้วยเพราะว่าพื้นที่ข้างๆเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเขาพัฒนาแล้วมันไม่มีทางระบายน้ำเลยคุณ
สองข้างทางไม่มีเลยนะฮะพื้นที่เต็มถนนหมดเลย
ฝนตกลงมาน้ำมันก็ท่วมอยู่แบบนี้นะครับ
แล้วเขาบอกว่าจะต้องทำไฟส่องสว่าง
งบหลายสิบล้านจะต้องพัฒนาพื้นที่ทำประโยชน์ให้ประชาชนให้ได้
แล้วก็ที่สำคัญจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะครับ
และวันนี้เองทางแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่สองบึงสามพันเนี่ย
สั่งให้ทางหมวดวิเชียนบุรีทำป้ายเตือนชะลอความเร็ว
มาติดตั้งไว้ก่อนแล้วเป็นการชั่วคราวไว้ก่อนนะฮะ

คือฝนตกเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ทางหลวงบอกทำอะไรไม่ได้เลย

เดี๋ยวฝนตกลงมาน้ำท่วมอีกมันก็เป็นหลุมอีก

ก็เลยต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนนะครับ
ต้องรอให้ฝนทิ้งช่วงอีกสัก สองสาม วันนี้

จะเข้าไปดำเนินการแก้ไขทันทีนะครับ
ไปปิดปักหลุมก่อนนะคะเมื่อฝนทิ้งช่วง

งบประมาณมาปลายปีก็จะดำเนินการต่อไปให้นะคะ
ร้องทุกข์มาเราก็ร้องประสานหน่วยงานให้นะฮะ
ใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ก็ร้องมาได้ในไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ ค่ะ